พูดถึงเรื่องของเสกโลโซ
เรารู้จักเขาดีในฐานะร็อกเกอร์ชื่อดังของเมืองไทย
นักร้องชื่อดังมีผลงานเพลงเยอะแยะไปหมดที่เป็นเพลงฮิตนะครับ

เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเสกโลโซในฐานะนักธุรกิจแล้ว

นายเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซ
ในอีกหนึ่งบทบาทเขาคือประธานกรรมการบริษัทโลโซโฮลดิ้งจำกัด
ได้สร้างแบรนด์เครื่องดื่มชูกำลังเป็นของตนเอง
มีชื่อโลโซดีใช้ชื่อโลโซ
ชื่อวงของตนเองซึ่งติดตลาดอยู่แล้วเป็นชื่อสินค้า
และเครื่องดื่มชูกำลังก็ดูจะเป็นธุรกิจที่เจ้าตัวไม้มั่นปั้นมือ
และพูดถึงออกสื่ออยู่บ่อยครั้ง
รวมถึงนำไปจำหน่ายและทำการตลาดร่วมกับการแสดงคอนเสิร์ตของวงตามสถานที่ต่างๆด้วย

ที่ได้รับการโปรโมทอยู่บ่อยๆผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของเสกโลโซ
ทั้งยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่เสกนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชน
เวลาทำกิจกรรมการกุศลเช่นช่วยน้ำท่วมเป็นต้น
นอกจากนี้เขายังลุกธุรกิจเครื่องดื่มอีกหลายประเภท
ทั้งโลโซเบียและสุรา สี่สิบ ดีกรี
รวมถึงเคยทำธุรกิจโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนโลโซรุ่นใจสั่งมา
แต่ระยะหลังไม่เป็นที่พูดถึงมากนัก
เช่นเดียวกับธุรกิจร้านสะดวกซื้อโลโซช็อปย่านสายไหม
จำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์โลโซทั้งหมด
นี่คือการทำธุรกิจของร็อกเกอร์ชื่อเช้า
ที่เจ้าตัวเคยออกตัวเอาไว้ว่า นอกจากงานเพลงที่รัก
ธุรกิจเหล่านี้จะสร้างเงินให้กับเขามหาศาล
ตั้งเป้าทำกำไรไว้ถึงหลักพันล้านบาทเลยทีเดียว